ค่ายสุดท้ายนี่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับ
หมูทอดหรืออะไรนี่ผมไม่ไหวนะ

ไปไป ลุย ไปลุย โอ้ย เชิญครับเชิญครับ เอ้ย ฮักไอศครีม ไปไปไป ทีมคุณพลากุ้ง วางเงินจำนวน แปดร้อย บาท
ร้านที่ สาม ร้านฮักไอศครีม ร้านไอศครีมไต้หว
ที่สืบทอดการทำมานานกว่า สี่สิบ ปี ร้านนี้ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ และมี
คุณภาพสูง เพราะยึดหลักการทำธุรกิจอย่างซื่อสัตย์
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่สี่แยกเหม่งจ่าย ถึงแล้ว

อันนี้คือผลไม้สดภูเขาหิมะค่ะที่
ที่พลาดกุ้งได้ห้าชุดค่ะ

งั้นใช้ตัวช่วยครับผมขอโทรหาเชฟหน่อย

มา อ๋อ แยม นี่อะไร เป็น แยม
เมนูผลไม้สดภูเขาหิมะไอศครีมเกล็ดหิมะ
ที่มีเนื้อสัมผัสที่ละเอียด นุ่มนวล รสชาติมะนาว
เมื่อทานเข้าไปจะรู้สึกได้ถึงความสดชื่น
เติมพลังในวันที่เหนื่อยล้าได้ดีทีเดียวครับ

ผมต้องการให้ทีมของคุณนะครับ
ทั้งสองคนช่วยกันพูดสิ่งของที่อยู่ในวัดนะครับ
ทั้งหมด ยี่สิบ ชื่อครับ
สบายมาก ระฆัง เทียน พร้อมพระ เนน
มรรคทายก หมา ธูป แมว
ไก่ อ่า อ่าบาท โอเค อ่าโบสถ์ อ่า ตาลปัตร เจ้าอาวาส พระพุทธรูป เซียมซี
เด็กวัดสังฆทาน ย่าย่าย่า พื้น พื้นพื้นกระเบื้อง กระจกย่ามย่ามย่ามพระ ไม้กวาด ไม้กวาด ห้องน้ำ
โถส้วม แม่ชี ขันขันขันเอา อ่าแม่ชีอ่าญาติแม่ชี จีวร คารวาส
ยังไม่ครบอีกเหรอ ครบแล้ว ครบแล้ว ครบแล้วเชฟครบแล้ว

ผมจะลดให้สามจานครับ

ตัวเต็มตัวเต็มตัวเต็มตัวเต็มตัว เราไม่ต้องกลัว

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน สามร้อย บาท
มาแล้วมาเร็วมาเร็วอ๋อลืมไปไม่ต้องรีบนี่ใช่ไหม

ใช่ค่ะ เมื่อไหร่พร้อมก็มาตั้งเลย สามร้อย
เฮ้ยทำไมดูมีแบบมีพลังอะไรบางอย่าง

คือเขาไม่รู้เลยใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นทางโต๊ะเรา

ก็สองร้อยบาทได้สองชุดนะคะ
ผลไม้สดภูเขาหิมะนะคะจานละร้อยห้าสิบ

เพราะว่าเราก็มีตัวช่วยเหลืออยู่ เฮ้ย

ซองอันล้ำค่าประกอบไปด้วย

เงินก็ได้ไปแล้วจ่ายไปหมดแล้วใช่ไหม

Normal ค่ะ นี่มันของฉัน

แล้วคิดว่าฝั่งเราไม่มีตัวช่วยหรือไง

จะให้โทรไปฟ้องอะไรแม่บ้างบอกมาเลย

คืนสิครับรออะไร ดีมาก ตั้งใจกินไป เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไมยอมง่ายยังไง
เหรอ ตายแล้วตาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ้าวพี่ก๊อฟกินเร็วๆค่ะ
เอาทีนี้มาเล่น เหตุการณ์มันเปลี่ยนแล้ว

เรียบร้อย
เรียบร้อย ไปปะ

ป้อนพี่พี่กลัวกวางมันจะแบบว่ามันจะเคือง

ไอ้กวาง ไป

ยังจะมาเล่าอีกไม่ช่วยกินเลย
ไปขึ้น รถ ขึ้นรถขึ้น รถขึ้นรถ ไป ไป ไปไปไปไป

เอาต้องเร็วแล้วล่ะเออใช่อันนี้ต้องเร็วแล้วไปเร็วพี่ก๊อฟไป เร็ว เร็ว ไปเร็วไปเร็ว

ก่อนนะ Big Dog Big Dog ผมเคยมา

อ่าเฮ้ย วันนี้มันง่ายดายอะ ง่ายดา อยู่ติดกับปั๊ม ชนะเห็นเห็น

ไป

ไป ไป อุ้ย อุ้ย อุ้ย เชฟ ถึงก่อนมา

แต่ก่อนนะฮะ ปิ้งเชฟสรุปผมมาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับผม แสดงว่า ทีมของคุณกวางและคุณภาคกุ้งชนะไปนะครับผม ครับ
แจม จบ ไม่ทราบว่า
สองคนนั้นจะนานหรือเปล่านะ ฮะ มา พรุ่งนี้มั้งครับ

มาแล้ว ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ว้าว วันนี้ ขอเชิญเชฟประกาศความพ่ายแพ้ของเราสองคนครับ
เป็นคาเฟ่สุนัขที่แรกของประเทศไทยที่มีสุนัขพันธุ์ทั้งใหญ่และเล็กนะครับ ค่ะ
อย่างที่เราเห็นกันนะครับ ทีมคุณกอล์ฟเบญจพลและคุณน้ำหวานแพ้ไปนะครับ ครับ
เพราะว่ามาเป็น ทีมที่สองครับผมและสำหรับทีมที่แพ้นะครับค่ะ ค่ะ
เราก็แน่นอนครับมีการเลี้ยงอาหารปลอบใจอยู่แล้วนะครับ
อยู่ทางด้านนั้นแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ

ทำไมรู้สึกว่าการทำโทษครั้งนี้รู้สึกเหมือนไม่ทำโทษเลย

พี่ก๊อฟดูนี่ กิน

ก็ไหนแต่งตัวได้เลยบาทหลวงเลยแล้วกันเชฟ

เอออาบาทหลวงเชิญเชิญเชิญเชิญ
ครับผมพลังที่สถิตอยู่กับผมนะครับและ

เชฟอาร์ตและหัวหน้าทีมทั้งสองท่านครับ

ที่จะนำลูกทีมไปปฏิบัติภารกิจการกินแบบไม่ธรรมดาครับ

หอมเลยหอมเลยหอมเลย โอ้ย ได้มา